วันนี้เป็นวันที่สามแล้วสำหรับมาตรการเมาแล้วยึดรถ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยึดรถได้มากกว่าหนึ่งร้อยคัน
และให้มารับคืนวันที่ หก มกราคมปีหน้า
ด้านศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
ได้ขับเคลื่อนมาตรการลดอุบัติเหตุช่วง เจ็ด วันอันตรายค่ะ
นายฉัตรชัยพรมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เปิดเผยว่าในเทศกาลปีใหม่เป็นช่วงที่สถิติอุบัติเหตุ

อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานภาคีเครือข่าย
ขับเคลื่อนการป้องกันและลดอุบัติเหตุปีใหม่
ภายใต้แนวคิดสุขกายสุขใจ
ขับขี่ปลอดภัยรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุมเข้ม
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีนี้ถึง สี่ มกราคมปีหน้าค่ะ
โดยได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุ
ทางถนนในส่วนกลางรวมทั้งต่างจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด
รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะคะก็มีการกำหนดเปิดศูนย์
อย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้ค่ะ
มุ่งเน้นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนน
ทั้งคนยานพาหนะถนนและสิ่งแวดล้อม
ควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกและความตระหนักด้านความปลอดภัยทางถนน
ได้จัดตั้งจุดตรวจบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด
ด่านชุมชนป้องปรามผู้ขับขี่ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุ
รวมถึงจุดบริการอำนวยความสะดวกในการเดินทาง
และให้ข้อมูลจุดเสี่ยงอันตรายบนเส้นทางสายต่าง
เพื่อลดจำนวนครั้งผู้เสียชีวิต
รวมทั้งอุบัติเหตุมีผู้บาดเจ็บทางถนน
เพื่อให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ
ด้านพันเอกวินไทยสุวารีโคศกกองทบกเปิดเผยว่า
ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดรถของผู้ขับขี่ที่มีปริมาณแอลกอฮอล
เกินกว่ากฎหมายกำหนดจำนวนหนึ่งร้อยคนทั่วประเทศ
แบ่งเป็นรถจักรยานยนต์ห้าสิบคัน

ใบอนุญาตขับขี่สามสิบแปดคนนะคะ
สำหรับผู้ที่ถูกยึดรถสามารถมารับรถได้
วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สถานีตำรวจ
ค่ายทหารที่ระบุไว้ก่อนยึดค่ะ